เมื่อวานนี้เนี่ยมันมีเหตุการณ์ที่ไปเจอศพของผู้ชายคนหนึ่ง
อยู่ในคลองระบายน้ำที่คลองต้นไสนะฮะในซอยเจริญนครสิบแปดเขตคลองศาล

นี่ตรงนี้นะฮะพื้นที่ที่ไปเจอศพนะครับ
ผู้ตายชื่อนายธเนศศรีบัวแดงชื่อเล่นชื่อแสบ

ตอนที่เอาศพขึ้นมาเนี่ยทีแรกเขานอนคว่ำหน้าอยู่ในน้ำอย่างนี้นะฮะ
พอเอาศพขึ้นมามีบาดแผลชะกันที่ศีรษะด้วยนะครับ

แล้วก็มีคนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยนะเขาก็บอกว่า
แสบเนี่ยเขาเหมือนกับทะเลาะกับผู้ชายคนหนึ่งชื่อในจักร
คนที่เห็นเหตุการณ์เขาชื่อสมศักดิ์หรือว่าหนุ่ย
นะเมื่อวานนี้บอกกับทีมข่าวของเราเนี่ยบอกว่า
เหตุการณ์เกิดตั้งแต่ตอนเช้ามืดเมื่อวานนี้แล้วนะตอนตีสี่เนี่ย
เขานั่งสูบบุหรี่อยู่ริมคลองไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุ
ได้ยินเสียงของในแสบคนตายเนี่ยร้องให้ช่วยก็วิ่งไปดู
เห็นในจักรยืนอยู่บนถนน แล้วในแสบเนี่ยตอนนั้นตกไปอยู่ในคลองแล้ว
ยังตะโกนส่งเสียงดังอยู่เลย
ไม่รู้เหมือนกับเป็นเรื่องรถจักรยานยนต์หรืออะไรยังไงที่ในจักรเนี่ย

แล้วสุดท้ายเนี่ยในแสบก็เสียชีวิตอยู่ในคลอง
แต่คนนี้ สมศักดิ์ที่เขาบอกเขาเห็นเหตุการณ์

บอกกับญาติคนตายอีกแบบนึงตำรวจเรียกไปสอบอีกแบบนึง

ว่าตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับนายธเนธศรีบัวแดงหรือว่านายแสบกันแน่

วันนี้คุณเนติชาวเนี่ยลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับ
ญาติของในแสบนิมนต์พระมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ

เพื่อเป็นการซื้อที่ซื้อทางให้ดวงวิญญาณ
วิญญาณของนายแสบจะได้กลับบ้านได้
แล้วก็มีการกรวดน้ำกันในจุดที่เจอศพ

ทางญาติยาดของฝั่งผู้ตายเนี่ยบอกว่า
หนุ่ยหรือว่านายสมศักดิ์อาจสุวรรณที่เป็นพยานคนเดียวที่บอกว่าเห็นเหตุการณ์เนี่ย
ให้การเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอด

หนุ่ยบอกในแสบในจักรมีปากเสียงแล้วชกต่อยกันในจักร

ถีบแล้วก็ใช้ของแข็งทุบศีรษะในแสบจนตกน้ำเสียชีวิต

ส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือพอมาดูแสบก็อยู่ในคลองแล้วแล้วจักรเขาอยู่บนถนน
แล้วเขาก็เดินไปอะไรอย่างนี้มันดูแล้วมันวกวนไปหมด
ชุดสืบสวนสอนอสำเรย์ก็คุมตัวไปสอบนะฮะ

คุณเนติชาววันนี้ไปคุยกับลุงของผู้ตายนะครับ
ลุงบัวลอยลุงของในแสบนะ ลุงบัวลอยแกบอกว่าอย่างนี้
หนุ่ยคนเดียวที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยเขามาเล่าให้ลุงฟังบอกว่า
วันเกิดเหตุในจักรผู้ก่อเหตุจะมาขอยืมรถจักรยานยนต์ของในแสบ
แต่ในแสบไม่ให้ยืม แล้วก็บอกกับจักรว่าเอารถไปเดี๋ยวก็เอาไปซื้อยาบ้าอีก
แล้วเดี๋ยวพ่อของในจักรเนี่ยจะมาว่าในแสบได้อีก แล้วทั้งคู่ก็ชกต่อยกัน
หนุ่ยที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่าได้เข้าไปห้ามแล้วทั้งหมดก็เหมือนกับแยกย้ายกันไป
จนกระทั่งตอนสี่ทุ่มก็มีการทะเลาะกันอีกรอบนึงมีการใช้ขวดปลาใส่กัน
เพราะในจักรเนี่ยพยายามจะเข้ามาเอารถของผู้ตายให้ได้แต่ผู้ตายไม่ยอม
จนตีสี่ก็คือเช้ามืดเมื่อวานนี้ ในจักรถีบผู้ตายตกคลอง
ตอนนั้นในคลองเนี่ยน้ำขึ้นสูงด้วยผู้ตายพยายามไหว้น้ำเข้าฝั่ง
แต่ในจักรยังเอาก้อนหินเนี่ยปลาใส่ที่หัวเขาอีก
ลุงบัวลอยบอกว่าระหว่างนั้นในหนุ่ยบอกว่าก็พยายามจะลงไปช่วย
แล้วก็ร้องขอความช่วยเหลือไปขอความช่วยเหลือจากคนที่ชื่อในเช้า
แต่เกิดความเข้าใจผิดอีกโดนในเช้าด่ามาอีก
ว่ามาตะโกนเรียกอะไรช่วงแบบเช้ามืดอะไรอย่างนี้
จนในหนุ่ยเนี่ยหนีกลับบ้านไปมารู้ข่าวอีกทีก็คือ
เอ้าในแสบตายในคลองนั่นแหละ
ลุงบัวลอยบอกว่าปกติในจักรเนี่ยเขาชอบมาขโมยจักรยานยนต์ของนายแสบไปขี่อยู่แล้ว
แล้วชอบแอบดูดน้ำมันจากรถไปหลายครั้งด้วย
แล้วชอบไล่ของเงินชาวบ้านอยู่แถวนี้เวลาเมาก็โหกเวกโวยวายด่าชาวบ้านไปทั่ว
แสบมันก็ไม่ให้ แล้วพอนั่นก็เลิกไปอีก
แล้วมาตอนตีสองมามันก็เข้ามาอีกเข้ามาตอนนี้มาทะเลาะกัน
มันก็ถีบไอ้แสบตกลงไปตรงข้างนั้น ตกไปนี่มันตะกาย
ว่ายน้ำเป็นอะไรน้ำลึกกว่านี้ตอนนั้นน้ำขึ้น
น้ำขึ้นลึกกว่านี้แต่มันก็ยืนได้ถึงนั่นแหละ
มันก็ยังไม่ตายหรอกมันก็ไอ้หินทุ่มอะทุ่มครั้งนี้เอานี่ใช่ไหม
แม่ของในแสบผู้ตายนะครับบอกว่าปกติลูกชายไม่ค่อยกลับมานอนที่บ้านนะครับ
แต่ชอบนอนอยู่แถวจุดเกิดเหตุที่เจอศพนั่นแหละ
เจอลูกชายล่าสุดคือเมื่อสองวันก่อนเมื่อเช้าตำรวจมาพูดเนี่ย
เมื่อเช้าเนี่ยตำรวจได้พาผู้ก่อเหตุมาทำแผนแต่ไม่ได้แจ้งให้กับครอบครัวทราบ
การเสียชีวิตของลูกชายตอนนี้แม่ยังกังวลนะครับ
บอกว่าเกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะว่าในจักรเองเนี่ยเขาเป็นลูกตำรวจด้วย
เขามาทำแผนเขาไม่ได้บอกเลยไม่ได้เจอใครเลย
เขามาเงียบเราก็ไม่รู้ไม่รู้เรื่องเขาไม่ได้บอกไม่ได้แจ้งว่าจะมาทำแผน
แล้วคุณแม่ยังติดใจสาเหตุการเสียชีวิตอะไรอยู่ยังไงบ้าง มันก็ติดใจอะ
กลัวจะได้รับความเป็นธรรมแค่นั้นแหละ
เพราะว่าเขาเป็นลูกของตำรวจเราก็นะเอาจริงมันอะไรมันก็เปลี่ยนแปลงได้
ใช่ไหมใครผิดก็ว่ากันไปตามผิดใครถูกก็ว่าตามถูก
ส่วนศพของในแสบนะครับวันนี้ถูกนำออกมาจากโรงพยาบาลแล้วนะครับ
หลังจากที่ส่งไปชนะสูตรตามขั้นตอน
ญาติก็ไปรับศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดทองเพลงเขตคลองศาลนะครับ
จะชาปนกิจพรุ่งนี้นะฮะแปดพฤษภาคม
คือจากข้อมูลของตำรวจที่เราพยายามสอบถามเนี่ย
พบว่าผู้ต้องหาที่เป็นคนก่อเหตุเนี่ย
ที่ชื่อจักรเนี่ยเขาเป็นลูกชายของตำรวจ
ที่มีตำแหน่งเป็นรองสารวัตรสืบสวนของสนสำเรย์นะฮะ
เราก็พยายามที่จะ ไปสอบถามข้อมูลนะครับ
เรื่องของเหตุการณ์ต่างอะไรที่เกิดขึ้นนะ
ก็ได้ข้อมูลว่าพ่อของผู้ก่อเหตุที่เป็นตำรวจเอง
ยังเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
โดยเป็นคนพาลูกชายมามอบตัวด้วยตัวเองนะ

ตำรวจในท้องที่เบื้องต้นส่งผู้ต้องหา
หลังจากทำแผนไปฝากขังที่สารอาญาธนบุรีแล้ว
ผู้ก่อเหตุเนี่ยสารภาพว่า
ตอนเกิดเหตุนั่งดื่มเหล้ากับกลุ่มเพื่อนอยู่
ระหว่างนั้นในแสบผู้ตายเนี่ยมาด่าทอเขาก่อน
เขาก็เลยไม่พอใจแล้วก็ไปชกต่อยกัน
ก่อนจะผลักในแสบตกคลองแล้วเอาก้อนหินเนี่ยปลาใส่
ในแสบเนี่ยถูกหินเข้าที่ศีรษะได้รับบาดเจ็บ

เรื่องต้นตำรวจแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น

ตอนนี้ยังไม่ได้มีญาติไปยื่นขอประกันตัว